มาดูเหตุการณ์ที่ทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าวันนี้เนี่ย
ทั้งงงทั้งตกใจกันไปหมดค่ะนะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันนี้แหละครับแล้วก็มีคนเอาคลิปมาลงหลังจากที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
ที่ถนนหลวงพิเศษนะฮะเป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านะครับ
บริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า
สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครหรือว่าถนนกาญจนาพิเศษ
คนขับก็เปิดกระจกโบกมือไล่คนอื่นเปิดทางเพื่อนร่วมทางต้องหลบกันวุ่นไปหมดเลยนะครับ
ที่สุดแล้วตำรวจได้รับแจ้งนะครับก็ไล่ไปนะฮะจนไปเจอตรงจุดมอเตอร์เวย์สายเก้าที่กมสามสิบเอ็ดมุ่งหน้าบางปะอิน
เพราะว่ารถก็ไปชนรถคันอื่นเข้าจนได้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าขับย้อนสอนไปเรื่อยเลยนะครับไม่รู้ว่าไปหนบไปหนีอะไรมานะครับ
ก็พยายามที่จะไปตรวจสอบรถคันนี้นะครับ ปรากฏว่าคนขับรถเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี เดินถือมีดลงมาจากรถ แล้วก็กวัดแกว่งไปเรื่อยไม่ให้ใครเข้ามานะครับ ค่ะ
กระโดดหลบหนีไปทางนู้นทางนี้วิ่งข้ามเกาะกลางถนนต้องไล่กันอยู่หนึ่งกิโลเมตรจนสามารถควบคุมตัวไว้ได้
สพลำลูกกาก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับชื่อว่านายวัชระสอนชนะอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวเพชรบูรณ์ ถูกแจ้งข้อหาไปเยอะเลยหกข้อหา
เรื่องต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำร้ายร่างกายผู้อื่นชิงทรัพย์ด้วยเพราะว่าบางจุดเนี่ยไปเจอรถ บรรทุกเทรลเลอร์ ก็กระโดดเข้าไปที่รถเขาคนขับรถเขาก็ต้องกระโดดลงหนีก็ ขับรถเขาหนีไปอีก ไปชนคันอื่นอีกเนี่ย เยอะแยะไปหมด ไม่รู้ว่า ไปเสโอ้ ค่ะ พยงเสพยาอะไรมาหรือ เปล่าเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบกันต่อไป ครับอื มนะคะ